ของพระเอกหนุ่มคนนี้ไม้พัทรเดชค่ะ
คนนี้ไม่อยากบอกเลยว่าเป็นขวัญใจของผู้สื่อข่าวของเรา
เออบอกเลยว่าน้องไม้เนี่ยน่ารักสุดนะคะ
นี่คุณผู้ชมค่ะจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดหนักในบ้านเราเนี่ย

ต้องออกมาช่วยเหลือจริงค่ะ
เห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพวัคซีนในประเทศไทย
ที่อาจจะเป็นตัวช่วยนะในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่มากให้กับประชาชนค่ะ
ล่าสุดนะเจ้าตัวเนี่ยได้ร่วมสนับสนุนเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท

การพัฒนาวัคซีนไทยค่ะก็จุลาคอฟนะคะ
ให้กับกองทุนวิจัยแล้วก็พัฒนาวัคซีนค่ะ
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ
โดยมีดรเอกชัยค่ะพรมเพชรนักวิจัยหลักโครงการพัฒนานี่แหละ

ไมค์เนี่ยก็บอกว่าเผยความรู้สึกผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยนะ
บอกว่าโอ้โหรู้สึกดีใจมากครับ
ที่ได้ร่วมเป็นแรงผลักดันเล็กนะ
ให้กับทีมแพทย์ผู้อยู่เบื้องหลังการพัฒนาวัคซีนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็พร้อมเชิญชวนนะหากใครสนใจค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
มาค่ะมาร่วมสนับสนุนกันโครงการดีๆแบบนี้นะ
ก็ถ้าใครมีเท่าไหร่ก็สนับสนุนไปตามนั้นเนาะ
ไม่ว่ากันไปฟังเสียงค่ะ
สวัสดีครับ ไมค์ภัทรเดชนะครับ
เมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมานะครับ
มันก็ได้มีโอกาสไป มอบเงินสมทบให้กับ
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เพื่อพัฒนางานวิจัยวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ
ก็อยากจะสนับสนุนนะครับ
งานวิจัยดีๆของคนไทยที่ทำเพื่อคนไทยนะครับ
แล้วก็ใช้อาสาสมัครที่เป็นคนไทยด้วยนะครับ
ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะไปช่วยกัน
สนับสนุนงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ
ก็สามารถทำได้เลยนะครับที่โครงการนี้นะครับ